นี่ไงข่าวแรกไปกันเลย
เขาบอกว่าใกล้ที่จะได้ออกกันแล้วนะครับ

จังหวัดอุบลขอไปครับอุดรธานีนะครับ
นี่ประชาชนทั่วทุกสารทิศหลั่งไหลไปที่
บ้านดุงจังหวัดอุดรธานี
เขาบอกว่าไปกันเต็มพื้นที่แน่นขนาดเลยครับ
เนื่องจากใกล้ที่จะประกาศผลสลากินแบ่งรัฐบาลอีกทั้งก่อน
หน้านี้เขาบอกว่ามีคนเคยถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนะ
หลังจากไปกราบไหว้พ่อปู่ศรีสุโธพญานคราช
ที่คำชโนธตามความเชื่อนะครับว่าสถานที่แห่งนี้
เป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์ทางขึ้นลงระหว่างเมืองบาดานกับโลกมนุษย์
ก็เลยไปกันเยอะเลยคราวนี้

โดยประชาชนนะครับต่างจุดทูบเทียนใช้แป้งทาต้นชะโนดต้นไส
ต้นไม้อื่นเรียกได้ว่ามีต้นไม้แถวนั้นจัดแป้งขาวโพลนไปหมด

เขาห้ามเลยนะบอกว่าอย่าไปทำแบบนั้น
เนี่ยเห็นไหมตรงโคนต้นเนี่ยขาวโพนไปหมดเพราะว่าไปขูดหาเลขครับ

ก็ไปกันแล้วก็ไปขูดหาเลข
โรยปงโรยแป้งแถมจุดทูบจุดเทียนเอาไว้อีกต่างหาก

ถ่ายรูปหรือเปล่า มันไม่ได้มีแอปพลิเคชันใหม่ไป
ส่องหา บาร์โค้ดแล้วเลขจะขึ้น นึกว่าจะเหมือนไทยรัฐ เอ อาร์ อะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะ ไม่มีไม่มีเออแถมไอ้ข้อห้ามที่สั่งเอาไว้นะครับถ้าใครไปฝ่าฝืนเนี่ยมีโทษปรับนะจุดละห้าร้อยบาทแต่ก็ไม่มีใครสนใจเพราะอย่างน้อยได้เลขมงคลไป ก็คุ้มกว่า
บาลมีแต่เสียกับเสียการลงทุนมันมีความเสี่ยง
ก็ลงทุนไปก่อน ใช่ เสี่ยงสุดๆเลยนะ เสี่ยงถูกจับด้วย เสี่ยงถูกจับ อันนี้ชัดๆเลยนะ จริงๆนะถ้าเขาแปะป้ายไว้
ห้ามอะไรอย่างนี้ก็ปฏิบัติตามกันนิดนึงก็ได้นะคะ
เพราะว่าต้นคำชโนธจะได้อยู่กันไปนานอาจจะส่งผลกระทบในภาย